คุณผู้ชมคะทีมข่าวไทยรัฐทีวียังคงลงพื้นที่เกาะติดแผนการทำไม้
ในรอบ สามสิบ ปีขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้หรือออปนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตค่ะ
ต้นศักดิ์อายุไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีกว่า หนึ่งแสนต้น
ในสวนป่าแม่หอพระจังหวัดเชียงใหม่
เป็นหนึ่งในไม้ป่าเศรษฐกิจที่องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้หรือออป.
ใช้เงินทุนเพาะปลูกตามนโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ที่อนุญาตใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าสงวนด้วยการปลูกป่าเศรษฐกิจ
การปลูกไม้เศรษฐกิจของออปจะดำเนินการตามแผนระยะยาว สามสิบ ปี
ทั้งแผนการปลูกทดแทนและแผนการตัดไม้มาใช้ประโยชน์
อย่างในสวนป่าแม่หอพระแห่งนี้ แต่ละปีมีแผนปลูกป่าเฉลี่ย สองถึงสามหมื่นต้น
ปัจจุบันมีต้นไม้เศรษฐกิจกว่า เก้าแสน ต้นในพื้นที่
แต่ก่อนจะทำการตัดต้นสักเหล่านี้ ทางออปจะต้องทำการสำรวจคุณภาพของต้นสักก่อนทุกต้น
สีแดงที่ถูกทาติดไว้ ลักษณะแบบนี้
ว่ามีขนาดไม้ตรงตามความต้องการนะครับ
แต่เมื่อเกิดกระแสวิจารณ์ว่าชาวบ้านในพื้นที่ต้องการอนุรักษ์ไม่ให้ตัด
ทำให้การสำรวจของทางเจ้าที่ต้องยุติลง

หากมีการตัดไม้ในพื้นที่สวนป่าแม่หอพระแห่งนี้
ก็จะมีการปลูกป่าเพิ่มทดแทนขึ้นทุกๆปีด้วยครับ
ต้นกล้าสักในเรือนเพาะชำทั้งหมดนี้จะถูกนำไปปลูกทดแทน
ต้นสักที่ถูกตัดทำเฟอร์นิเจอร์ขาย หรือตัดเป็นท่อนตามคำสั่งซื้อ
โดยแผนการทำไม้จะใช้เวลาในรอบ สามสิบ ปี
และจะตัดต้นสักครั้งแรกอายุ สิบห้า ปีจำนวน ห้าสิบ ต้น จาก หนึ่งร้อย ต้นต่อไร่
เพื่อส่งเสริมให้ต้นไม้ที่เหลืออยู่ในพื้นที่ได้เจริญเติบโต
ส่วนตัดครั้งที่สองจะตัดต้นสักอายุ ยี่สิบ ปีจำนวน ยี่สิบห้า ต้น จากทั้งหมด ห้าสิบ ต้นต่อไร่
เพื่อหวังเอาไม้มาใช้ในทางเศรษฐกิจ พร้อมกับคืนเงินลงทุนที่ได้ลงทุนไป
และจะตัดครั้งสุดท้ายเมื่อต้นไม้โตเต็มวัยอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป
โดยจะเหลือต้นไม้ในพื้นที่ แปดถึงสิบ ต้น เพื่อไว้สำหรับสืบพันธุ์และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
จากนั้นจะปลูกทดแทนทันทีตามแผนบริหารจัดการสวนป่าอย่างยั่งยืน
การทำไม้ของเราจะมีอยู่สอง สองแบบนะฮะ
แบบที่หนึ่งคือการทำไม้ในแปลงที่มีอายุถึงรอบการทำไม้ระยะสุดท้ายคือ สามสิบ ปีขึ้นไปนะครับ
ถ้าเราทำไม้แบบนี้ในปีถัดไปแล้วก็จะมีการปลูกทดแทนนะครับในพื้นที่เดิม
ก็เฉลี่ยปีหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ พันห้าร้อยถึงสองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อปีครับ
ถ้านับเป็นต้นก็น่าจะประมาณอยู่ที่ สองหมื่น ต้นครับ
ส่วนแปลงที่เราทำไม้แบบตัดสางขยายระยะนะครับ
เราก็จะมีการดูแลหน่อที่แตกมาจากตอไม้เดิมที่เราที่เราได้ทำไม้ออกนะครับ
ร่วมกับการดูแลต้นไม้เดิมที่ยังอยู่เหลืออยู่ส่วนหนึ่งนะครับ
การตัดไม้ทุกหนึ่งไร่ของออปจะต้องปลูกป่าทดแทนไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยต้น
สามารถสร้างรายได้ให้ภาครัฐปีละไม่ต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านบาท
และที่ผ่านมาการตัดไม้ในรอบ สิบห้า ปีจะได้ สามหมื่น บาทต่อไร่
ในรอบ ยี่สิบ ปี จะได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อไร่
และในรอบ สามสิบ ปีจะได้ สองแสน บาทต่อไร่
นอกจากจะสร้างรายได้ให้ภาครัฐแล้ว
ยังช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศในผืนป่า
และยังผลิตไม้ป้อนภาคอุตสาหกรรมที่มีความต้องการไม้จำนวนมากได้อีกด้วย
พยุงศักดิ์การสมเกต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน